นักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
จะไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบคันเลือกที่มองโกเลียกันนะครับ
ในช่วงเมื่อวานประมาณสักเกือบเกือบเที่ยงนะครับ
มีรายชื่อออกมาอย่างเป็นทางการเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับ
ก็แน่นอนครับได้สี่นักเตะที่ค้าแข้งในลีกของยุโรปมา
ทั้งธนวัฒนซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้
ซึ่งเจ้าตัวยังมีอาการบาดเจ็บเพิ่งจะหายกลับมานะครับ
เดี๋ยวก็ต้องดูว่าบินมาสมทบกับทีมแล้วจะพร้อมในการลงเล่นเป็นตัวหลักได้หรือไม่

แล้วก็ตัวละครลับอย่างโอเว่นชาลีโบพิษจากแซงทรีดองนะครับ
ซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยก็เป็นลูกครึ่งไทยเบลเยี่ยมครับ
แล้วก็ยังมีตัวไทยนะครับที่เล่นอยู่ในศึกไทยลีก
ปล่อยมาอย่างจตุรพัฒน์สัตว์ธรรมของการท่าเรืออิรฟานดอเลาะ
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีม
นี้ก็บอกว่าเป็นงานที่ยากมากในการเตรียมทีม
เนื่องจากสถานการณ์โควิดแล้วก็โปรแกรมการแข่งขัน
ลีกภายในประเทศที่มันทับซ้อนกับทางโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติด้วยนะครับ
เพราะว่าไม่ได้ตรงตามไปทินฟีฟาเดย์
ก็เลยไม่ได้มีการหยุดหลีกให้นะครับ
นักกีฬาก็เลยอาจจะไปได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วย
แต่ก็ขอบคุณทุกสโมสรทั้งไทยลีกแล้วก็ต่างแดนที่ปล่อยนักเตะมาเล่นให้กับทีมชาติ
โดยจะเดินทางไปฝึกซ้อมล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์ก่อนแข่งเกมแรก
เพื่อคัดเลือกยี่สิบสามคนที่พร้อมที่สุด
ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด นะครับต้องตัดอีก สี่ คน
โค้ดโย่งก็บอกนะครับว่าคนที่เรียกมาก็ถือว่ามีศักยภาพ
แล้วก็การเก็บตัวล่วงหน้าที่มองโกเลียก็ย่อมส่งผลดีนะครับ
แม้จะไม่มากก็ตามก็ทำให้เห็นศักยภาพของเด็กเพื่อเลือกตัวที่ดีที่สุด
สำหรับนักกีฬาแล้วก็สตาฟนะครับจะเดินทางไปที่มองโกเลีย
ด้วยเครื่องบินแบบเช่าเหมาลำในวันที่ สิบแปด ตุลาคมเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาครับ
โปรแกรมของทีมชาติไทยชุดนี้ก็ไปดูกันหน่อยนะครับ
ตุลาคมพบกับมองโกเลียสิบโมงนะครับ
แล้วก็ ยี่สิบแปด ตุลาคมพบกับลาวเวลาบ่ายสองแล้วก็ สามสิบเอ็ด ตุลาคมพบกับมาเลเซียเวลา สิบโมงเช้า

แต่ที่มองโกเลียเนี่ยอากาศถึงจะมีแดดแต่ว่าติดลบนะครับ
ก็เป็นสภาพอากาศที่มันค่อนข้างที่จะต้องปรับตัวพอสมควรกับนักเตะไทยเลยครับ